มีชายวัยห้าสิบปีคนนึงอะค่ะเมาหนักเลยแล้วก็ไปแจ้งตำรวจว่ารถของเขาเนี่ยจอดไว้ในปั๊มน้ำมันแล้วก็หายไป
โอ้ตำรวจสกัดจับกันวุ่นเลยนะคะ ตามหารถกันใหญ่สุดท้ายไปเปิดกล้องวงจรปิด ค่ะ
พบว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้ขับรถเก๋งมาหรอกค่ะ มากับเพื่อนนั่งรถมากับเพื่อนแล้วก็มาลงที่ปั๊มน้ำมันนั่น แหละ อ่า เพื่อน มาส่ง
เพื่อนมาส่ง bye bye กันเรียบร้อยด้วยนะคะ คือกล้องเนี่ยจับภาพได้ แล้วสรุปตัวเองเมาจำไม่ได้นะคะ
แต่ตำรวจเองก็ช่วยกันหาเต็มที่แหละ คนนี้ค่ะคุณผู้ชมคนนี้เหรอ
และเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำวานนี้ค่ะตำรวจสายตรวจนะลงพื้นที่ในตำบลพิชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
ก็ได้รับแจ้งจากนายศรีเมืองเนียมจันทร์อายุห้าสิบปีรับแจ้งว่ารถเก๋ง
นะบอกว่าขณะที่เขาขับมาจอดในปั๊มน้ำมันริมถนนสายลำปางงาวเนี่ย
จุดนี้มาแล้วก็หายไปนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยเดินทางมาตรวจสอบ
เขาไปร่วมงานแต่งกับคนรู้จักที่ตำบลบ้านเสด็จในอำเภอเมือง
ระหว่างทางก็ขับรถแวะเข้าปั๊ม เมื่อไปซื้อน้ำอัดลมที่ร้านสะดวก
ซื้อมาดื่มแต่ทีนี้พอเดินออกมาจากร้าน
ไปที่รถของตัวเองนะคะ
ไม่เจอรถแล้วก็เลยแจ้งตำรวจมาตรวจสอบ

เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจกล้องวงจรปิดในปั๊มน้ำมันนี่แหละค่ะ
ไปพบว่านายศรีเมืองเนี่ยนั่งรถเก๋งสีขาว
นะคะอันนี้กล้องเนี่ยจับภาพได้เดี๋ยวดูนะเขานั่ง

เพราะเขามีแบบเหมือนพูดคุยอะไรกันด้วยนะ
โบกมือบ๊าย บาย อ่าอ่า แล้วก็มีล่ำลากันบ๊ายบา ย
นะคะเนี่ยดีเลยที่กล้องเขาจับภาพได้
โบกไม้โบกมือล่ำลากันเรียบร้อยนะคะ

เห็นไหมภาพเนี่ยมันปรากฏให้เห็นนะ

ตัวเขาเนี่ยคงเมาเหล้าหนักอะค่ะ
รู้แบบนี้ก็เลยยกมือไหว้ขอโทษตำรวจ
แล้วก็เจ้าของปั๊มน้ำมันค่ะ
ขับมาขับมาคนเดียวเหรอเมื่อกี้น่ะ มาคนเดียวครับ
ตอนนี้รถหายแน่นอนยืนยัน ก็คือผมเอ่อ
แค่ไปซื้อสไปร์แล้วก็กลับมาเอา
เราไม่ได้ดับเครื่องรถ ไม่ได้ดับ ไม่ได้ดับ ครับ ใครจงขโมย แล้วรถก็หาย
ไม่ได้ขับรถตัวเองมา
ก็คือเพื่อนมาส่งแล้วก็เพื่อนมันทิ้งอาจจะชอบที่ไหนว่าเพื่อนทิ้ง
ขอโทษครับ จอดสุดท้ายคนลืมตัว ยกมือไหว้ขอโทษ
ลืมตัวลืมตัวว่ามากับใครสรุปสุดท้ายก็มีหลักฐานแหละ
ไม่ได้มาขับไม่ได้ขับมาเองเพื่อนมาส่ง ดีนะ
กล้องจับได้ นะคะแล้วก็ระหว่างที่ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวเรา จ้ะ
ก็ยังอ้อแออยู่เลยนะคะน้ำเสียงเนี่ยนะคะจากนั้นเนี่ยตำรวจเขาก็
สกัดจับกันเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตก็ยกเลิกการสกัดจับรถเก๋งคันนี้ไป
ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์ร้ายอะไรเกิดขึ้นนะคะ อืมแต่ก็ดีนะเพื่อนมาส่ง
เมาแบบนี้ขับรถแย่นะ เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ลำบาก